ตกอกตกใจเลยดีกว่าแหมตกใจดูปลอมมาก ตายแล้วเอามือทาบอก
ฟังก่อนฟังก่อนข่าวอะไร ตกใจค่ะของแฟนเพลงเพื่อชีวิต
ค่ะ เมื่อคอนเสิร์ตของพี่ปูพงศิษฐ์นะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบ มีนาคมแล้ว
แต่ว่ายกเลิกคุณผู้ชมยกเลิกแบบนี้แฟนตกออกตกใจว่าเออทำไมกันนะ
ถามถึงสาเหตุกันค่ะโดยพี่ปูค่ะก็ได้ชี้แจงนะคะว่ามีเสียงเตือนด้วยความเป็นห่วงใยจากพี่เจ้าหน้าที่
เกี่ยวกับเหตุรุนแรงที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นทั้งก่อนแล้วก็หลังการแสดงคุณผู้ชม
แล้วก็อีกทั้งนะคะเสียงตอบรับเป็นไปในแง่ลบค่ะเนื่องจากไม่มั่นใจในความปลอดภัยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ยอมรับเลยค่ะว่าการแสดงกลางแจ้งในกรุงเทพค่อนข้างลำบาก
เนื่องจากภาพความรุนแรงติดตัวเขาไปแล้ว จึงขอยกเลิกคอนเสิร์ต ห้าสิบ ปีคัมภีร์ผีโรงเย็น

ใช่คุณจัดขึ้นในวันที่ สิบ มีนาคมนี้ยกเลิกแล้วนะคะ อันนี้ประกาศอย่างเป็นทางการ
ก็บอกว่าเออเนี่ยก็เป็นอย่างที่พี่ปูชี้แจงเลยพี่ปูเขียนด้วยลายมือใน กระดาษ เอ สี่ นะคะ อืมค่ะ
แล้วก็ลงในโซเชียลก็ชี้แจงมาเป็นข้อนะคะแล้วก็เห็นใจพี่ปูจริงนะ
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยพี่อูคงเป็นห่วงแฟนเพลงนะคะ
จริงนะคือเหตุที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็สามารถทำให้มันเกิดอะไรต่อเนื่องผลต่อเนื่องไปได้ระยะยาวเลย

ปูแต่ว่าพี่ปูเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเขาเต็มที่ทุกครั้ง
แฟนเพลงที่รักพี่ปูจริงจะไม่มีการตีกันพวกที่ตีกันไม่ใช่คนที่รักพี่ปูจริง
ยังไงก็ต้องช่วยกันนะดูคอนเสิร์ตอย่าตีกันเราจะได้ดูคอนเสิร์ตดีของศิลปินไปนานนะคุณผู้ชม
อันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเสียดายมาก